คุณผู้ชมครับเมื่อวานตอนตีสามเกิดเหตุคนร้ายเข้าไปชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อ
แต่ว่าก่อนที่เขาจะออกจากร้านเขามีปืนนะ
จากมีปืนแล้วเขายังเอาไฟจุดเผาร้านด้วย
แล้วมีพนักงานอยู่ในร้านแล้ววงจรปิดจับภาพไว้ได้พอดีฮะ
ค่ะ เอาตังค์มา เฮ้ยอะไรอะพี่ เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเว้ย เอาใส่เงินมา ตังอะไรอะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว ผมไม่มี มันไหม้แล้วนะเว้ยมันไหม้แล้ว

มั่นเดี๋ยว
ดูพฤติกรรมของเขาสิฮะ
คือเขาคิดแผนมานะเนี่ย
เขามากันสองคนคนร้ายเข้ามาคนเดียว
ก็ใส่เสื้อนี่มาใส่หมวกกันน็อกมาคิดแผนมาแล้ว

เตรียมที่จุดไฟมานะฮะต้องการจะมาปล้นเลยนะฮะ
มีปืนยังไม่พอยังไปจุดไฟเผาร้านเขาอีก
พนักงานเขาก็อุ้ยอย่าทำอย่างนี้พี่เขาก็กลัวเนอะ
กลัวจะโดนทำร้ายนะฮะนี่ครับแล้วยังไปจุดไฟเผาเคาน์เตอร์
คิดเงินของร้านสะดวกซื้ออีกนะฮะแต่ว่ากล้องวงจรปิดมันจับได้ทุกอย่างเลยคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วพอสั่งให้พนักงานเอาของมีค่ามาไม่ทันใจเลยบุกเข้าไปมรื้อค้นจนตัวเองนะฮะ
ก่อนที่จะออกไปก็เนี่ยไฟก็ไหม้แบบนี้นะครับ
อันนี้ร้านสะดวกซื้ออยู่ที่บริเวณข้างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาครับ
ผู้ชายที่ก่อเหตุก็ทุ่มหน่อยสวมหมวกกันน็อกนะฮะ
แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้ด้านหลังก็มีเขียนอะไรบางอย่างนะฮะ
ทีนี้เนี่ยนะคนร้ายเขาบอกว่าได้เงินสดไป หกพัน บาทเหล้าเนี่ยหนึ่งกลม
เคาน์เตอร์อย่างที่เห็นก็มีไฟไหม้แต่ว่าโชคดีที่มันไม่ลุกลามไปบานปลายมากกว่านี้นะ
มันมอดแป๊บเดียวแล้วมันก็ดับไปนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังลงพื้นที่สอบสวนตามล่าหาคนร้ายเพราะว่ากล้องวงจรปิดก็ก็จับได้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยคนร้ายน่าจะยังอยู่ในพื้นที่และตำรวจมั่นใจเหลือเกินว่าจะได้คนร้ายดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน
เหตุการณ์นี้พนักงานที่อยู่ในเคาน์เตอร์นั้นปลอดภัยนะครับ
ดูสิแต่ร้านได้รับความเสียหายแบบนี้นะคะ
นะครับโอ้คิดแผนมานะคิดการใหญ่มานะเนี่ยฮะ